สวัสดีครับมาติดตามเรื่องรอบขอบสนามนะครับในวันนี้สำหรับ
ผลการแข่งขันตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมานะครับสนุกมาก
แล้วก็บรรดาทีมใหญ่ก็เริ่มทยอยตกรอบกันแล้วก็ทีมเล็ก
ล็กนะครับเริ่มโชว์ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแล้วก็มองถึงความหวังใน
การผ่านเข้าไปล้มยักษ์ในรอบต่อไปได้ครับ เกมคู่ใหญ่ที่ต้องเจอกันนะครับ
หนึ่งในนั้นก็คือคู่ระหว่างเชียงรายแชมป์เก่าพบกับเมืองทองยูเนเต็ดครับ
คู่นี้เคยเจอกันมาในรอบตัดเชือกเมื่อปีที่แล้วมาแล้วด้วยนะครับ ซึ่งครึ่งหลังครับ
นาทีที่ห้าสิบแปดจังหวะนี้ชินพัฒน์ลีออกครับไปหวดชาช่าโคเอโยครับ
จากภาพช้าชัดเจนครับผู้สินก็เห็นทันอยู่แล้วนะครับ
ที่อยู่ในสนามโดนเหลืองที่สองกลายเป็นใบแดงไล่ออกเชียงราย
เหลือสิบคน แต่เจ้าถิ่นคนน้อยกว่าครับยังต้านไว้ได้แล้วก็ช่วง ต่อเวลาพิเศษครับ
นาทีที่ร้อยสามเนี่ยปียพลผานิชกุลนะครับ
เคลียร์ลูกยิงของเจรบสัมภาวดี

เป็นช็อตสำคัญทำให้จบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนั้นต้องดวลจุดโทษครับ

ต่างคนต่างเซฟครับห้าคนแรกของทั้งคู่เนี่ย

เชียงรายเนี่ยเป็นวิกเตอร์กาโดโซ คนที่สองนะครับของเชียงรายส่วนเมืองทองเนี่ยเป็นพีรพัฒน์โนชยาคนที่สี่ยิงไม่เข้าครับดวลกันแบบ sudden death แล้วก็เป็น
พิธีวัฒน์ครับยิงเข้าไปแต่เจรบสัมภาวดีครับ
เพื่อนร่วมทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี

ชนะไปห้าต่อสี่ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีม

ส่วนเมืองทองนั้น หมดลุ้นแชมป์นะครับ

ครับหมดสิทธิ์ในการไปแชมป์เอสลีกแล้วครับเมืองทองส่วนผลในคู่อื่นครับนารายยูไนเต็ด
เอาชนะ บี จี ซี เอฟ ซี นะครับไม่ใช่บางกอกกลาสนะครับเป็นอีกหนึ่งทีมของ

สเนี่ยนะครับหนึ่งต่อศูนย์นะครับนาราแล้วก็ตราด เอฟ ซี ครับแพ้การท่าเรือสองต่อสามนำก่อนนะครับน่าชนะมากๆเสียดายท่าเรือมาแซงทางโค้งครับ
แล้วก็ราชนาวีแพ้ศรีสะเกษไป ศูนย์สอง ขอนแก่น เอฟ ซี นะครับเอาชนะบ้านค่ายยูไนเต็ดไป สี่ต่อหนึ่ง นครปฐมยูไนเต็ดเล่นยอดเยี่ยมเลยครับ

ตอนที่ช่วงต่อเวลาพิเศษนั้น
จะเป็นบุรีรำชนะไปสองต่อหนึ่ง
ได้ประตูจากสุปโชคสารชาติ

ยังคงยอดเยี่ยมครับช่วงหลังนี้เอาชนะโปรลิสเท

ศึกบอลโลกล่าสุดที่มาจากการโหวต

ขวาทีมชาติฝรั่งเศสที่ยิง

รอบสิบหกทีมดูกันหน่อยครับ

จากการทำประตูทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเก้าลูก
หกสิบสี่ เกมตลอดทวนาเมนต์

ก่อนจะก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์โลกสมัยที่สองครับ

เกมฟุตบอลถ้วยของเปรู

สีขุ่นหน่อยนะครับเพราะว่าการถ่ายทอดนี้ก็

ก็เป็นการแข่งขันที่อาจจะยัง
ไม่ใช่ลีกที่ใหญ่มากนักนะครับ
ทีมคู่แข่งครับ มีการประท้วงนะครับเพราะว่า
ผู้เล่นแสดงอาการดีใจว่าได้ประตูครับ
แต่ทางอัลเกียโต้คู่แข่งประท้วงว่าลูกนี้ไม่เข้า
ผู้สินก็ลังเลครับก็ไปเช็คเอาบอลทะลุตะข่ายหรือเปล่า

แต่หาข้อสรุปไม่ได้เอายังไงดี

ไปดูภาพจากกล้องที่ถ่ายของช่างภาพวิดีโอครับ

มีช่างภาพนะครับอยู่บริเวณซุ้มมานั่งสำรองข้างสนามครับ

ผู้สินก็ยืนยันนะครับว่า

แต่บอลทะลุตะข่ายที่ขาดอยู่ออกไป

หลายคนก็จ้องอ้ายผมดูด้วยครับ

เรียกร้องไปก็ไม่ได้เพิ่มอะไรขึ้นมา